หลานจะกินอะไรยังนึกไม่ออก แล้วชีวิตชาว
อายุฉันเนี่ยจะเจ็ดสิบแล้วหกสิบเก้าแล้วฉัน
จะอยู่อีกกี่ปี ถ้าฉันตายไปหลานอยู่ยังไง เหรนจะอยู่ยังไงนึกไม่ออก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

นอกจากนั้นก็จะพ่อวันนี้หนูส่งสองพันนะแล้วบอกเออไม่เป็นไร
เท่าไหร่ก็ส่งมาเถอะมีเท่าไหร่ก็เออเราก็ไม่ได้บังคับ
ปั๊บมาเนี่ยเราไปซื้อนมหลาน อี อีวิกนั้นส่งมาสองพัน
ไปซื้อนม พันแปดร้อยพันแปดร้อยเหลือสองบาท เท่ากับเหลือสองร้อยสองบาท
เออแล้วเที่ยวเที่ยวสุดท้ายนี่ก็สองพันอีก ไปซื้อนมซื้ออุปกรณ์มาเนี่ย
พันหกร้อยสี่สิบ เหลือสี่ร้อยหกสิบอ่า อ่าก็อยู่กันอย่างเงี้ย เหลือสี่ร้อย กินกันสามคน
อ่าแต่ดูดูกันอย่างเงี้ย

ได้เงินเดือนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับเพราะว่าน้องก็ไม่สบายด้วยน้องก็มีโรคประจำตัวอยู่
ครั้งหนึ่งประมาณนั้นครับ แล้วก็ก่อนล่าสุดก่อนที่เขาจะเสียไปน้องก็ไปหา
หมอหมอสั่งพักงานสามวัน ป่วยเป็นโรคอะไรอะ หมอก็บอกว่าเอ่อเส้นเลือดติดเชื้อโรคใน

คือพอเราเราเราอยู่ด้วยกันก็คือส่งให้ส่งหลานเนี่ยส่งลูกให้ให้ที่บ้านเลี้ยง เออแล้วประสบ ถูกต้องครับ
ปัญหาคือตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ยแหละค่ะแล้วแล้ว คือทำให้รายได้เราลดลง แล้วปกติเราทำงานทำอะไรกันนะคะ ใช่ครับ ผมเป็นอาชีพรักษาเป็นรอพอเหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อคือพี่น้องผู้เสียชีวิตแฟนก็อยู่เป็นรปภเหมือนกัน แต่อยู่คนละบริษัท
ครับแต่คนละบริษัทกัน อืมแล้วพอเกิดโควิดระบาดเนี่ยคือบริษัทลดเงินเดือนนะคะ
ก็ไม่ลดนะครับแต่รู้สึกว่าจะมีทางบ้านมากกว่า

ใช่ครับแล้วก็ไม่มี
ส่งให้ลูกด้วยครับ ปกติเราเคยส่งให้ลูกเดือนเท่าไหร่อะ
ก็เล็กๆก็สามสี่พันครับ
พอโควิดระบาดเนี่ยได้ส่งให้กี่บาท
ก็ล่าสุดส่งไปสามพันเป็นเงิน
เงินสามพันครับ มันก็ มันก็เลยกระทบกับการใช้ชีวิต
ใช่ครับลำบากมากเลยครับน้องเขาแทบจะไม่เหลือเงินเลยครับ
เพราะตอนนี้ที่จ่ายด้วยกันเป็นเงินผมทั้งนั้นจ่ายครับ

อ๋อมันก็แทบจะไม่ได้รับเหมือนเดียว
อ๋อมันก็แทบจะไม่ได้รับเหมือนเดียว

น
อ๋อมันก็แทบจะไม่ได้รับเหมือนเดียว
อ๋อมันก็แทบจะไม่ได้รับเหมือนเดียว
อ๋อมันก็แทบจะไม่ได้รับเหมือนเดียว